นอกจากสีสันจี๊จาดของเสื้อผ้าหน้าผมพวกเราแล้วนะคะข่าวบันเทิงก็มีจี๊จาดเหมือนกันเลยนะคะ
วันนี้บอกเลยว่าถนนนี่ตั้งแต่นี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะบรรดาแฟนคลับเนี่ยไปเกาะแถวกันแบบต่อเนื่องเลย
สงกรานต์ปีนี้อย่างที่บอกไปอากาศร้อนระอุก็จริงนะคะซุปตาเบอร์หนึ่งอ้ำพัชราภาเขาจัดเต็มค่ะมาสวมชุดไทยรับบทเป็นนางทุงสะเทวี
แฟลตนะคะแข่งกับแสงแดดโอ้โห
ช่างภาพแล้วก็เหล่าแฟนคลับแบบรัวกันเลยทีเดียวค่ะ
รวมไปถึงประเด็นที่หลายคนตะลึงกว่าความสวยของคุณอ้ำนั่นคือ
อยากจะรู้เหลือเกินอย่างที่บอกกันไปก่อนหน้านี้ก็หวาน
แล้วก็ลงรูปกันรัวไปเที่ยวต่างประเทศ

กลายเป็นเรื่องร้อนยิ่งกว่าอากาศบ้านเราตอนนี้อีก
ว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้
คุณอ้ำของเราจะปิดจ๊อปไม่ไปต่อแล้วจริงหรือเปล่า
และก่อนที่จะมีข่าวเมาส์ข่าวเดาไปมากกว่านี้นะคะ

เรื่องนี้แอนรู้อยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องปกติที่เขาชอบไปสั่งสรรค์กับเพื่อนอยู่แล้วค่ะ
มีหลายอย่างหลายครั้งที่เราไม่เข้าใจกันมากกว่า
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออก็คงจะพอเนอะ
กลับมาเป็นเพื่อนเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยเป็นกันก็โอเคค่ะ
เขาก็เป็นคนดีก็เสียดายค่ะแต่ในเมื่อเราเข้ากันไม่ได้จริงอะไรอย่างนี้
เรามีโอกาสเลือกก็ขอให้เลือกคนที่เราเข้าใจที่สุด
เข้าใจเราที่สุดแล้วเราเข้าใจเขาที่สุดดีกว่า
ดีกว่าอยู่ไปแล้วก็ต้องต้องเลิกลาเนอะ
เสียดายอะฟังคำตอบคุณอ้ำแล้วถือว่าชัดเจนประมาณนึงเลยนะคะ
ก็คืออ้ำให้โอกาสทุกคนถ้าเกิดว่าตอนนี้

ถือว่าอ้ำยังมีโอกาสเลือก ค่ะก็ต้องเข้าใจนะ
เพราะว่าคุณอ้ำเนี่ยเขาก็เออเนาะก็อายุอนามสวยเพอร์เฟคใช่

นะแล้วก็ยังไม่ได้ลบรูปคุณอ้ำด้วย

มีอยู่เออนะคะว่าแฟนคลับก็เชียร์อยู่เหมือนกันนะ
เรื่องราวเราก็ต้องติดตามซุปตาเบอร์หนึ่งของเราต่อไป นะคะใช่ค่ะ